พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบเกือบตีห้านะคะ
เมื่อวานนี้ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ญาติของผู้เสียหาย
เขาเอามาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์
จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ
เขามากันสามคนนะคะซ้อนสามมา
แล้วก็พุ่งมาชนกับรถกระบะรถล้ม
มีคนนึงเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถจักรยานยนต์

แต่พอจังหวะที่รถล้มเนี่ยมีสองคนเขาก็นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น
คือได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีเนี่ยค่ะกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายสี่ห้าคน
มาทำร้ายคนเจ็บที่เขานอนอยู่บนถนนอะ ทั้งโอ้โห
ทั้งกระทืบเอาไม้ทุบเอาเก้าอี้ฟาด
แต่จังหวะนั้นมีรถเก๋งคันหนึ่งมาพอดีด้านหลัง
เขาก็มาจอด ไอ้วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยที่ทำร้ายเขาอยู่ ครับ
ก็เลยหนีไปเนี่ยค่ะแล้วคนที่ถูกรุมทำร้าย

เป็นผู้ชายคนนึงและเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเป็นธอมตัวเล็กนิดเดียวก็เป็นร่างกายผู้หญิง
ถูกรุมทำร้ายสองคนเนี่ยเขาเจ็บหนักเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสเลยอะนี่บนถนน
สิรินครตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชศรีมา
คนเจ็บสองคนชื่อว่านางสาวทักษิกาวันไทยสงฆ์อายุสิบแปด
เพาะปัสสาวะแตกศีรษะแตกลำไส้ฉีก
เลือดออกในช่องท้องมดลูกแตกอะค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ส่วนอีกคนนึงนายกิติพงศ์แสพลกรังบาดเจ็บขาซ้ายหัก
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
ทีนี้ค่ะป้าของนางสาวทักษิกาคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางนวลอนงวันไทยสงฆ์
ก็เล่าให้ฟังว่าหลานสาวเนี่ยเป็นธอม
เพื่อนผู้ชายเยอะก็ทำงานอยู่ที่ร้านเนื้อย่างแห่งหนึ่ง
เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละค่ะ
หลานสาวคนนี้ก็กลับบ้านดึกเป็นประจำ
วันเกิดเหตุหลังเลิกงานไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนผู้ชาย
ผับแห่งหนึ่งอยู่ใกล้กับที่ทำงานนี่แหละ
แต่ว่ากลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันไปคำเมนต์กับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งในผับ
แล้วก็เหมือนกับมองหน้ากันทำไมอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะมีรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ทะเลาะกันเรื่องอะไรกับวัยรุ่นในผับนะคะ
เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งในเหตุการณ์ที่ลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไปได้

กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็เลยตามมาหาเรื่อง
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์มันคือรถกระบะไปพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บ
แต่ปัญหาก็คือพอคนเจ็บเขาล้มเขาเจ็บแล้วเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะกันอยู่ในผับยังมารุมทำร้ายเขาอีก

ทางครอบครัวของผู้หญิงที่เป็นธอมผู้เสียหาย
เขาเลยเอาคลิปภาพนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพราะอยากจะตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
คือวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับพอเขม่นกันแล้วก็ขับรถไล่ตามเข้ามา

ท่านเห็นเนี่ยอันนี้ภาพนี้คือ คือกลุ่มคนเจ็บเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์มากันสาม
คนก็หนีมานั่นแหละหนีไอ้วัยรุ่นที่ขับรถตามมา
แล้วมาพุ่งชนท้ายรถกระบะที่เขาจอดอยู่ข้างทางเนี่ย
แล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างในคลิปเนี่ยนะฮะ
มีปืนมาด้วย ค่ะมีปืนยิงแล้วมันแบบมันจะยิงยิงใส่อะคือไม่ถูกอะ มีปืนมาด้วย
ถากถากแขนนี่แขนยังเป็นรอยรอยกระสุนรอยอยู่ ทีนี้ก็เลยหนีไปหลบอยู่ ในที่มืดที่หนึ่ง
เสร็จแล้วก็พอเข้าไปกลับขโมยก็เลยนั่งเหมาตุ๊กกลับบ้าน
เขาก็มาส่องส่องดูมันก็เลยก็มองหน้ายืนมองหน้าถามว่ามองหน้าทำไม
อยากมีเรื่องยังไง เขาก็เลยไม่พูดอะไรเขาก็เลยกลับเป็น กลับมาอยู่
นี่ก็คงจะขี่รถตาม ประมาณนั้นแหละค่ะ ขี่ตามมา
ก็พากันหนีนี่แหละขับรถหนีมา
ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากป้าของสาวธอมที่ได้รับบาดเจ็บ
คือป้าเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลตามภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าพอเห็นคลิปแล้วโอ้โหมันตกใจมาก
หลานสาวถึงแม้จะเป็นธอมแต่ก็ร่างกายเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อย่างที่เห็นในคลิปว่าประสบอุบัติเหตุแล้วกลุ่มวัยรุ่นยังตามมาทำร้ายอย่างโหดเยี่ยม
ก็อยากจะให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
วันนี้สาวธอมคนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วรู้สึกตัวแล้วก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยจริงแล้วไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนนะคะ
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
แล้วก็เป็นคนที่บาดเจ็บอีกคนนึงในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ไปยืมไฟฉายกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุในผับ
แต่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุบอกว่าไม่ให้แล้วก็ข่มขู่ด้วยก็เลยเขม่นกัน
เธอก็เลยบอกว่าเรื่องมันแค่นั้นเลยแค่ไปยืมไฟฉาย
แล้วทำไมต้องมาข่มขู่กันมาเขม่นกันถึงขั้น
ขับรถไล่ตามมารุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ค่ะ
แต่หนูไม่รู้หรอกว่าใครอะไรยังไง
แล้วทีนี้ก็เลยขับรถย้อนสอน ย้อนสอน
กลับแล้วก็มีรถเก๋งขับตามตูดแล้วก็เฉียว
หลังจากนั้นก็ไม่รู้อะไร
เขาพอแฟนออกมาเขาก็ตามมาจากเอื้องเลยนะ
ที่แบบว่าเขามาหาเรื่องอะ แค่เพื่อนหนูอะขอยืมไฟฉายเขา ส่งรถ
ทีนี้ค่ะมาฟังข้อมูลจากคนนี้ข้อมูลอย่างละเอียดเลยนะคะ
ก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา
แล้วชนท้ายรถกระบะแล้วล้มแล้วคนหนึ่งกระเด็นออกไปแล้ววิ่งหนีอะค่ะ
คือน้องคนนี้แหละอายุสิบแปดนะคะเขาบอกว่าสาเหตุก็คือ
แค่ไปยืมไฟฉายเพื่อมาส่องรถจักรยานยนต์เพื่อจะซ่อมรถเท่านั้นเอง
แต่กลับถูกท้าทายจากกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ไปขอยืมไฟฉายอะค่ะ
ไม่ให้ไฟฉายก็ยังไม่พอยังจะมาท้าทายแล้วก็มาทำร้ายอีกนะคะ
เดี๋ยวฟังน้องคนนี้เล่ารายละเอียดเหตุการณ์ค่ะ
เนี่ยน้องคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าก็เริ่มจากแค่ไปยืมไฟฉาย
เพื่อมาส่องซ่อมรถจักรยานยนต์วัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่ให้ยืม
ท้าทายหาเรื่องแล้วก็บอกกลุ่มน้องผู้เสียหาย
ให้ไปเรียกลูกพี่มาเดี๋ยวจะรออยู่พร้อมตีอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พอกลุ่มน้องผู้เสียหายเขาซ่อมรถจักรยานยนต์เสร็จ
ก็ขี่ไปเที่ยวที่ร้านที่ถนนสืบสิริ
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่หาเรื่องเนี่ยขับรถเก๋งมา
ตัวเองกับเพื่อนก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามหนี
ตัวนางสาวทักษิกาที่เป็นธอมเนี่ยค่ะเขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วก็เพื่อนผู้ชายซ้อนมาสองคนก็คือซ้อนสามกันมา
แต่กลุ่มวัยรุ่นที่ขับรถเก๋งตามมาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาด้วยนะขับเก๋งตามมาด้วยนะ
ตามมาเป็นกลุ่มแล้วมีเสียงปืนยิงขู่ตามหลังมาด้วยอะค่ะ
ระหว่างที่ขี่หนีกลุ่มวัยรุ่นที่ตามมาทำร้าย
ปลาขวดเหล้าใส่ด้วยนะปลาขวดเบียร์ใส่ด้วยอะค่ะ
จนเนี่ยรถของน้องผู้เสียหายเขาเสียหลัก
แล้วก็ไปชนกับท้ายรถกระบะนะคะน้องคนนี้เขารู้สึกตัวเลยวิ่งหนี
ทีนี้ทางตำรวจก็เลยบอกว่า เบื้องต้นรู้กลุ่มคนทำผิดแล้วค่ะ
ดูจากกล้องวงจรปิดมันก็เห็นหน้าชัดนะนะ
เรื่องต้นมีอยู่ประมาณสี่ถึงห้าคนใช้ภาษณะเป็นรถเก๋ง
คือเป็นลักษณะของการขับรถเก๋งประกบรถจักรยานยนต์ของกลุ่มคนเจ็บ
แล้วก็ตามมาบนถนนพอมาถึงจุดนี้
พอเขาประสบอุบัติเหตุกลุ่มผู้ต้องหาก็ลงจากรถไปรุมทำร้ายซ้ำ
ทีนี้ตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
สอบปากคำพยานแวดล้อมอยู่เพื่อขอสารออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุค่ะ
ฟังจากเหตุผลแล้วมันก็ไม่น่าจะโกรธแค้นอะไรกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าจับไอ้พวกนี้ได้แล้วแล้วมันจะว่ายังไง

ก็แค่ขอยืมไฟฉาย ใช่แค่นั้นเลย